คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านหมาล่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับ
คือหมาล่านี่จะรสชาติร้อนแรงอยู่แล้ว
แต่เขาบอกลูกค้าร้านนี้ร้อนแรงกว่าสั่งทางแอปพลิเคชันมากินที่บ้าน
แล้วบอกว่าโอ้โหโทรมาหาทางร้านบอกทำไมเนื้อหมาล่าเนี่ยมันแห้งเหลือเกิน มันไม่อร่อย
ทางร้านบอกถ้างั้นพี่กลับมากินใหม่ที่ร้านก็ได้เดี๋ยวไม่คิดเงิน

เกิดที่เมืองไทยนะที่เชียงใหม่นะครับแต่ฟังจากเสียงในคลิปนี่
เหมือนเป็นคุยกันด้วยภาษาจีนนะนะ ค่ะ เพราะเจ้าของร้านนี่เป็นคนจีนนะครับ
ลูกค้าก็น่าจะจีนนะฮะฟังจากซุ่มเสียงนะครับนี่ตอนที่มากันนะฮะ
กันสี่คนนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ย
จับภาพไว้ได้เป็นร้านหมาล่านะฮะ คือพอเข้ามาถึงเนี่ยสามสี่คน
ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็นู่นเข้าไปใส่อยู่ตรงนู้นเลยแล้ววิ่งไล่กันเข้าไปด้านใน
สักพักนึงเนี่ยพอกลับออกมาอีกทีนึงเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่าถูกไล่ฟันมานี่
ด้านในร้านนะฮะนี่กล้องวงจรปิดในร้านนะครับโอ้โหมีการฉุดกระชากเห็นไหมฮะ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยถอดเสื้อถือมีดอิโต้ออกมาไล่ฟันเลยนะฮะ อ่านี่นะครับ
คือมีคนที่เป็นลูกค้าที่บุกเข้ามาที่ร้านที่มาพังข้าวพังของมาอารวาสที่ร้านเนี่ย
ถูกเจ้าของร้านใช้มีดฟันเข้าไปเนี่ยโดนนิ้วเกือบขาดไปคนหนึ่ง
ก่อนที่ทั้งหมดจะพากันกลับออกไปนะครับ แต่เจ้าของร้านหมาล่าร้านนี้เขาก็โพสต์เอาไว้เพื่อขอความเป็นธรรม
พร้อมกับคลิปเหตุการณ์ในจังหวะตรงนี้ที่ไล่ฟันมานี่นะฮะ โดนนิ้วไปคนนึงนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกาย แล้วลูกจ้างในร้านที่เป็นแรงงานชาวเมียนมา
วันนี้เขาก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ จุดเกิดเหตุเป็นร้านหมาล่าบนถนนรัตนโกสินทร์นะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของร้านเป็นคนจีนนะฮะส่วนภรรยาเป็นคนไทย
ทั้งคู่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคือยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอสันทราย อยู่ห่างจากร้านหกกิโลเมตร
สั่งมาล่าผ่านแอปพลิเคชันนี่เก้าอี้หักเลยนะฮะ
นี่เป็นภาษาจีนเขาเป็นคนจีนนะฮะ เจ้าของร้านก็คนจีน
นี่พิมพ์ข้อความบอกหมาล่ามันแห้งเหลือเกินกินไม่ได้
ทางร้านก็บอกกลับไปบอกถ้าอย่างนั้นให้มากินที่ร้านใหม่เลยก็แล้วกัน
จะไม่คิดเงิน แต่พอมาถึงกลายเป็นว่าไม่ได้มากินนะฮะ
มาอารวาสไล่ทำร้ายพนักงานในร้านไล่ทำร้ายเจ้าของร้านด้วย
นี่เจ้าของร้านนะฮะใส่เสื้อดำนี่นะครับที่นั่งอยู่กับภรรยา
บอกวันนั้นก็เลยตัดสินใจคว้ามีดเนี่ยไล่ฟันไปเพื่อป้องกันตัว
เจ้าของร้านบอกว่าพอหลังเกิดเหตุพวกนี้กลับไปแล้วเหมือนกับเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขาถูกทำร้ายถูกบุกเข้ามาที่ร้านก่อน
พอป้องกันทัวร์ป้องกันตัวเนี่ยกลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งไปแจ้งความดำเนินคดี
เรื่องทำร้ายร่างกายแล้วร้านเขาก็ถูกปิดนะฮะ
ทำมาค้าขายไม่ได้ ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เพื่อร้องขอความเป็นธรรม
แล้วทางเราก็แบบเป็นจำเลยอย่างที่เขากล่าวหาเราเราก็ได้รับโทษตรงนี้อีก
เราไม่ควรเพราะมันก็โดนอีกอะไรอย่างนี้
ทั้งที่เขาเป็นคนทำเราเรากลับได้โดนแบบนี้
ต้องปิดร้านเพราะกลัวนะฮะท่านผู้ชมครับ
กลัวจะกลับมาก่อเหตุอีกนะครับ
คดีนี้อยู่ในท้องที่ของสพช้างเผือกที่เชียงใหม่นะครับ

ตำรวจบอกว่าฝั่งที่บุกเข้ามาที่ถูกไล่ฟันเนี่ย

มีคนหนึ่งนิ้วมือซ้ายเนี่ยเกือบขาด
คดีนี้ต้องแยกเป็นสามส่วนนะครับ
มีคดีบุกรุกกับคดีทำให้เสียทรัพย

ซึ่งเดี๋ยวต้องไปสอบสวนขยายผลว่าใครทำร้ายใครแบบไหนอย่างไร

กำลังรอให้ฝั่งผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ

หรือว่าฝั่งผู้ที่เป็นลูกค้าแล้วบุกเข้ามา
มาสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนครับ